นี่เลยที่อ่างทองอันนี้เขาบอกว่ารอดปฏิหารเลยนะคะ
รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำพังยับเยินเลย
แต่เจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
เขาบอกว่านี่แหละมาจากพระที่ห้อยคอไว้รวมถึงบุญกุศลที่เขาดูแลพ่อแม่ยามแก่ชราค่ะ

คุณว่าไหวไหมกระโปรงกระโปรงรถฉีกออกมาขนาดนี้ค่ะ
อันนี้เป็นซากของรถเก่งมิตซูบิชิสีดำที่พลิกคว่ำสภาพเสียหายทั้งคันนะคะ
เพราะว่ามันตกข้างทางถนนสายอ่างทองอายุทยาในพื้นที่ตำบลโภษะ
แล้วก็มีนายปริญญาชื่นอารมณ์วัยสี่สิบห้าปี
นั่งอยู่ข้างทางได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคนนี้ล่ะค่ะ
เขาบอกว่าเขาเพิ่งกลับจากไปหาข้าวให้คุณพ่อที่แก่ชรารับประทาน

ทีนี้พอถึงจุดเกิดเหตุหลับใน

รถก็เลยเสียหลักตกข้างทางพลิกคว่ำแบบนี้
เขาบอกเขาโชคดีมากเลยที่ได้รับบาดเจ็บแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง

เป็นบารมีของพระประภัยรีพินาศที่ห้อยคออยู่
และบารมีของพ่อแม่ที่เขาดูแลพ่อแม่
แล้วพ่อแม่ก็เลยคุ้มครองดูแลเขากลับ
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะบอกว่าบาดเจ็บนิดเดียว
แต่กู้ภัยก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลตรวจสอบให้แน่ชัดก่อน
ข้างในเนี่ยไม่ได้บอบช้ำไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
ก็ถือว่ารอดไปแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดปฏิหารแบบนี้